โอ้ยใจเย็นใจเย็นรสลินใจเย็นโอ้โห มาถึงก็ร้อนแรง
สวัสดีครับคุณผู้ชมแล้วก็สวัสดีโรสลินด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะนึกว่าสู่ขิตไปแล้ว
ยังไม่สู่ขิตครับแหมกลับมาสู่คุณผู้ชมผ่านทางหน้าจอ
อุ้ยคุณพูดอย่างนี้ไม่ได้นะผมจะบอกให้ว่าผมทำงานด้วยใจ
ทำงานที่นี่ไม่เคยหวังเรื่องเงินทำได้หมดอยู่แล้ว
เลือดของคุณเป็นสีอะไรคะ เขียวจับ เอางี้เอางี้ เรื่องราวของ เรานี่มันมีเยอะแยะนะ แล้วที่สำคัญวันนี้อยากจะให้คุณผู้ชมส่งประเด็นไลน์มาพูดคุยกับเราทักทายกันด้วยให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับเรื่องราวของเราวันนี้มีเยอะอย่างที่บอกซึ่งมีเรื่องอะไร คงไม่ต้อง พูด ต่อแล้ว ใช่ไหม
ให้ได้ติดตามบ้างนั้นติดตามในช่วงของสบัดข่าว

คนนี้มาซื้อของร้านชำโดนรุมยำสามต่อหนึ่ง ลีน่าจังจวกยับเหตุร้านอาหารจัดโปรแปลกแปลกแค่ไหนต้องติดตาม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
ตามต่อทุกเรื่องราวแบบชัดได้คู่กัดสะบัดข่าว
ไหนล่ะชนะ นี่เป็นคนเหนือแล้วคะอู้ตลอดเลยฮะ
โอ้ยปีปีบ่ออู้ปีบ่ออู้ปีเต็มที่
พอถึงเวลาปี้กะปี้กะปี้ปี้กะปี้เต็มที่ตลอด
แล้วทำไมปี้เก่งอย่างนี้ล่ะคะ

มาเล่าเรื่องราวนี้กันก่อนดีกว่า
มีผู้หญิงคนหนึ่งครับโรสลินครับ
เขาจะ เอารถ เนี่ยไปล้าง ยังไง คะ

รถเนี่ยเกิดร่องรอยบางอย่างขึ้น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

คุณแน็ต คุณแน็ตครับ
เขานำคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้ในโลกโซเชียล
พร้อมกับเล่าว่าช่วงเช้าของวันที่เก้ามกราคมที่ผ่านมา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
แบบนี้ไม่ล้างมันแล้ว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
นอกจากไม่ล้างแล้วยังยังเชื่อว่านี่แหละครับ
พญานาคจะมาให้โชค
เพราะเธอบอกว่าก่อนที่จะเห็นรอยเนี่ย
ฝันเห็นพญานาคก็ทำให้ยิ่งเชื่อเลยว่า
มาให้โชคให้ลาบอย่างแน่นอน
แบบนี้เธอบอกว่าเอาละเก็บเอาไว้ก่อน
รอเอาไว้วันที่สิบเจ็ดมกราคม
งวดนี้โผล่พวดขึ้นมาเมื่อไหร่
เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นไปตามที่คิดหรือไม่

รวมไปถึงทะเบียนรถของเธอ

มันเป็นเรื่องของความคิดส่วนบุคคลนะ
แล้วใครที่มีความเชื่อเรื่องพวกนี้

คอมมงคอมเมนต์เยอะแยะมากมาย
สาธุสาธุบ้างก็มีอย่างที่เห็นนี่แหละครับ

ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย
โรสลิน มีเรื่องจะเล่าให้ฟัง ยังไงคะ มา
ผมเนี่ยนะก็เคยเจอกับร่องรอยแบบนี้เหมือนกันที่รถของผม
โอ้โห ผมเลยตกใจจะเอารถไปล้าง
เจอร่องรอยเนี่ยเขียนเอาไว้เลยนะเป็นคำเลยนะว่า ว่างเอารถไปล้างบ้างนะเอานิ้วเขียนไว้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
เอาแบบนี้แหละ โอ้โหจริงเลยคุณชนะทีนี้คุณผู้ชมต่อเลยนะคะคลิปอุบัติเหตุ
คลิปสั้นแต่ชัดเจนมากว่าความประมาทเป็นเหตุสังเกตได้อย่าแซงอย่าซ่าในที่คับขันค่ะ

กล้องหน้ารถเขาขับมาเลนขวาอยู่ดีแล้ว รถคันซ้ายที่ประสบเหตุนะคะ กำลังจะแทรกขวามาแล้วเปลี่ยนเลนกระทันหัน
แล้วมาทันไหมล่ะนั้นสุดท้ายนั่นค่ะ ลงไปเกาะกลางแบบนั้นเลยนะคะ นี่ค่ะถึงบอกว่า
อุบัติเหตุเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาความประมาทเป็นเหตุสังเกตได้จริงคือ
อุบัติเหตุนะปัจจัยหลักๆเนี่ยนะมาจากสองอย่างไม่ตัวเราก็ตัวเขาถ้าดูคลิปแบบนี้น่าจะมาจากตัวเรา
เพราะฉะนั้นนะคะตั้งสติก่อนสตาร์ทแล้วสตาร์ทแล้วก็ต้องกลับมามีสติอีกรอบหนึ่งมิฉะนั้นแล้วก็จะกลายเป็นแบบนี้ได้นะคะ
ฝากเตือนกันแล้วฮะแล้วก็ที่สำคัญบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าเราไม่ได้มาตัดสินว่าใครถูกใครผิดนะครับก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของกฎหมายต่อไปครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่กลับมาตามต่อแบบชัดๆในคู่กัดสะบัดข่าวค่ะ
กลับมาสะบัดกันต่อในคู่กัดสะบัดข่าวเอ๊ะคุณชาช่าหายไปไหนคะเนี่ย คุณชาช่าไหนคะ ออกมาแล้วค่ะ
ใจเย็นนะผมชื่อชนะค่อยเป็นค่อยไปนะรถ
ลินนะ เปลี่ยนชื่อสิให้ดูแบบ in trend ให้ดูแบบ go inter อะ โอเค
ชื่อชัดอะไรก็แล้วแต่คุณละกันเอางี้ มาในช่วงนี้นะครับ
ฝากเตือนในเรื่องการขับรถนะครับเรื่องของการเคารพกฎจราจรผมว่าสำคัญที่สุดนะครับ
มีพ่อหนุ่มคนหนึ่งครับขับรถไปแล้วเจอกับรถที่เขาย้อนสอนมาแบบผิดเลนครับ
อืมย้อนสอนกลับมาเต็มเต็มเลยนะครับ
มีรถใหญ่ก็คือรถเก๋งถูกไหม
แต่พอขับไปเรื่อยไม่ได้มีแค่รถเก่งคันนี้คันเดียวครับคุณผู้ชม
ย้อนสอนกลับมาด้วยอีกหลายคันเลยครับเหตุการณ์เนี้ยฮะเกิดขึ้นบนถนน
หน้าปากซอยเมืองเอกรังสิตจังหวัดปฐุมธานีนี่เองแล้วถนนเส้นเนี้ย
บอกเลยนะว่ารถเยอะมากนะครับถ้าขับย้อนสอนมาแบบนี้
ผมว่าอันตรายนะเราเลยนำคลิปนี้มาเตือนภัย
และที่สำคัญเตือนสติในเรื่องของการใช้รถใช้ถนนว่า ขับขี่อย่างปลอดภัย
มันต้องเคารพกฎจราจรครับย้อนสอนมาแบบนี้ก็ต้องพูดตรงๆว่า
ผิดแบบเต็มเต็มเลยนะครับ อ่าเนี่ยฮะ อ่า มาดูเรื่องนี้ดีกว่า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
จอดรถหน้าบ้านอาม่าแต่อาม่าบอกว่า เลือกจอดไม่ได้
เพราะตรงเนี้ยเดี๋ยวจะมีคนมาส่งของและคนที่เป็นเจ้าของรถบอกว่า
ทำไมจะจอดไม่ได้ก็ในเมื่อเป็นถนนสาธารณะ
อย่างนี้เหมือนเดิมใช่ไหมคะไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน
ดูคลิปต้นเรื่องค่ะ คุณทำงานที่นู่นคุณก็ไปจอดที่ภูหลวงสิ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
นะแต่เขาให้จอดชั่วคราวเขาไม่จอดทั้งวัน
แล้วหนูบอกว่าแล้วหนูบอกว่าจดทั้งวันไหมคะ
ไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยหนูก็ ไม่สี่ไม่สี่ชั่วโมง
เขาค้าขายกี่ชั่วโมงคุณรู้ไหมอ๋อค่ะเขามาส่งของ
เขาส่งไม่ได้ฉันฉันค้าขายคุณต้องรู้ ค่ะค่ะ
รถคุณเสียหายฉันไม่รับผิดชอบนะ ค่ะค่ะ
แล้วถ้าคุณจอดอย่างนี้ไม่ได้ ค่ะ คุณต้องย้ายไปจอดที่ภูหลวง
ค่ะค่ะย้ายไปเลย คุณผู้ชมดูคลิปแล้วรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
เหตุการณ์นี้คุ้นไหมคะว่าเกิดขึ้นบ่อยแล้วถามตัวเองว่า
เคยเกิดขึ้นกับตัวเองบ้างไหมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
หน้าร้านขายแก๊สสุธิชัยที่กุฎป่องเมืองเลยค่ะเป็นการโต้เถียงกัน
ระหว่างอาม่าในคลิปกับผู้หญิงเธอเป็นสาวประเภทสองที่ขับรถเก่งนะคะ
ตานนท์อายุยี่สิบเก้าปีเธอเล่าบอกว่า
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นสักประมาณสิบเอ็ดโมง
ของวันที่สิบเอ็ดเดือนมกราคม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

มีเหตุการณ์อะไรหรือว่าอยากจะไปพาดพิงถึงใครให้เสื่อมเสียชื่อชื่อเสียง แต่แค่อยากถามเฉยๆว่าในมุมของตัวเอง ในมุมของที่เราเป็นพนักเอ่อเป็นคนเหมือนกัน ส่วนไหนที่เราอยู่ได้ส่วนไหนที่สามารถจอดได้ส่วนไหนที่สามารถจอดไม่ได้หรือว่ายังไง แต่ในกรณีที่เกิดดังคลิปเราก็เลยสงสัยว่ามัน
ถึงจอดไม่ได้ เพราะเราก็มีอยากเห็นกรณีศึกษา เราทุกคนอาจจะเจอหลาย ๆ คลิปแล้วว่า มันเป็นแบบนี้ ครับ
แต่ในบางคนอาจจะเจอแต่เผื่อที่อื่น
หรือว่ายังไงจะได้เอาเหตุการณ์นี้เป็นบรรทัศน์
ในการใช้ชีวิตหรือการจอดรถนะคะ

ตรงนี้ตรงเดียวที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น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
ทำไมจะจอดไม่ได้มาดูในมุมอาม่าหน่อย
อาม่าวันเพ็ญเจ้าของร้านแก๊ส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
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเราถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะคะ
ลองคุยปรับความเข้าใจดูก่อนไหมหรืออย่างไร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
คืออย่างนี้นะคุณโรสลินผมว่านะไอ้เรื่องปัญหาแบบนี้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

คือถ้าต่างคนต่างมีน้ำใจให้กันอย่างที่คุณโรสลินบอก
ว่าปัญหา แบบนี้มันจะน้อยลงครับ ค่ะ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

เอางี้เอางี้คุณโรสลิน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
เรื่องของเรื่องนะครับในกุ้งเปียขาวอายุสามสิบสี่ปีเจ้าของบ้าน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
นี่พานักข่าวของเราคุณตินักข่าวสัมภเวสีเดินดูรอบบ้านเลยครับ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
บ้านทางทิศเหนือติดกับรั้วบ้านเนี่ยก็มีศาลพระภูมิสูงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตร
สูงอยู่นะล้มครับมันล้มเสียหายอยู่ในสภาพที่แบบว่า
ปูนแตกหักรูปปั้นที่เคยอยู่บนสารกระจัดกระจาย
บางตัวก็แตกหักพังเลยนะครับแล้วไปสังเกตที่ตัวฐาน
ตัวฐานของปูนตรงนั้นที่เป็นที่ตั้งของศาลนะครับ
ตรงกลางน่ะมีรอยแตกร้าวไปทางยาวแล้วก็มีจุดที่มันยุบลงมาด้วย
ยุบแบบลาดเอียงไม่เท่ากันครับมีลักษณะแบบเหมือนเป็นแอ่งกระทะ
และบริเวณฐานเสาของสารพระภูมิไม่มีโครงเหล็กอันนี้สำคัญ
ไม่มีโครงเหล็กในตัวที่จะยึดเสา ของสารพระภูมิเอาไว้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
ผ่านร้อนผ่านฝนมาเยอะบ่อยครั้งนะฮะก็ถูกลูกมะพร้าวที่อยู่ต้นข้างเนี่ย
หล่นใส่ด้วยก็มี อย่างนี้ครับกระทั่งวันศุกร์ที่เจ็ดมกราคมที่ผ่านมา
เวลาประมาณสักสิบเก้านาฬิกาก็คือทุ่มหนึ่งหลานสาวของเขาอายุห้าขวบเอง
วิ่งเล่นจะไปเก็บกรวยที่อยู่ใกล้กับศาลจู่ๆศาลล้มลงมาทับตัวหลานครับ
น่าสงสารมากหลานได้รับบาดเจ็บที่หน้าอกเป็นทางยาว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
ตัวเขาเชื่อเลยแบบนี้เป็นการกระทำของวิญญาณสัมภเวษีหรือเปล่า
ก็เลยอยากจะให้หมอ หมอปลาครับหมอปลามาช่วยดูที
แต่อย่างนี้ตอนแรกเขาไปหาหมอแบบเป็นหมอดงหมอดูหมอผีก่อนนะ
แล้วเขาก็ทักมานะว่าหมอผีทักว่าสิ่งที่อยู่ในศาลนั้นน่ะ
ไม่ใช่พระภูมิเจ้าที่แต่ว่าเป็นสัมภเวสี
ซึ่งตัวเขาก็คิดนะว่าแบบนี้อยู่ไม่ได้แล้ว
ทุบทำลายทิ้งเลยไหมแต่ว่าไม่กล้า ไม่กล้าครับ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
เธอบอกว่าเธอเชื่อว่าเหตุการณ์สารล้มทับลูกสาวน่ะ
เป็นฝีมือของบรรดาสัมภเวษีอย่างแน่นอน
เพราะว่าสองถึงสามเดือนก่อนนะครับตัวเธอเองฝันว่ามีสัมภเวษี
มาคูว่าจะเอาชีวิตลูกสาวไปครับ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
หมอปลามือปราบสัมภเวษีกล่าวว่า
ที่ดังกล่าวเนี่ยมีสัมภเวษีอาศัยอยู่หรือไม่เนี่ย
ต้องรอให้หมอปลาลงพื้นที่ก่อน
ถ้าหมอปลาลงพื้นที่ไปแล้วเจอสัมภเวสัมภเวสีจะเป็นยังไง
ผมแย่ผมแย่อาการจะเป็นอย่างนี้
คุณผู้ชมครับถ้าจะเจอแล้วก็
หมอปลาบอกว่าเดี๋ยวจะทุบให้ฟรีเลย

ส่วนไอ้เรื่องสารพระภูมิเนี่ย
ที่ไม่มีใครกล้าเอาออกไปเนี่ย
ผมก็มองว่าขอให้เรื่องนี้มันเฮียนเถอะ
เดี๋ยวจะทุบให้ดูฮะ จะทุบให้เป็นเสียงๆดูฮะ
แต่สารเนี่ยผมได้ติดต่อกูรูคนทุบอีกคนหนึ่งอีกหนึ่งคนไว้ด้วย
เขาบอกว่าขอให้เฮียนเถอะเขาจะทุบให้ดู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
ที่เขาอาสาหมอปลาจะไปทุบให้
แต่บอกก่อนเขาคนนี้คือ ดาราครับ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
อดีตสองพศ ไม่ทิศไพรวันก็พระอดีตพระมหาสมปอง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
ก็มาหาเวลามาได้ต้องหาเวลามาได้
ค่ะโอเค

ก็ไม่แปลกหน้าใหม่ทุกไตรมาสอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
คุณผู้ชมจากเรื่องหมอปลา

มาแม่ก็คือแม่นะคะ
แม่ลีน่าแม่ลีน่าค่ะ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

หน้าด้านทุเรศไม่มียางอาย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
เปิดร้านอาหาร หรือว่าจะมาโชว์

หน้าด้านจะต้องมาโชว์นม

ผู้ชายมาขายตัวในร้านนางด้วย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

สรุปแล้วจะมาเปิดร้านขายอาหาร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

เดี๋ยวนี้ไม่ต้องถึงขนาดนี้เลยเหรอคุณผู้ชม
คือแบบว่าตกลงจะมาขายอาหาร

ร้านอาหารตอบกูมาสิ คุณแม่ คุณแม่ถามว่าตกลงเป็นร้านอาหารหรือเป็นซ่องเก็บคำถามนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวถามชนะให้ชนะเขารู้ดีนะคะเขาเปรียบเทียบได้นะอะทีนี้มาดูค่ะคุณผู้ชมนี่นี่ค่ะร้านอาหารที่แม่ลีน่าแกฟาดยังไงล่ะมีทั้งผู้หญิงมาเต้นแบบนี้มีทั้งผู้ชายมาถอดเสื้อเหลือกางเกงตัวเดียวนี่แหละค่ะคลิปนี้แหละค่ะที่ทำให้แม่
ทีนี้ดรบุญมาแกว่าไงแกบอกว่าอ๋อผมชี้แจงแบบนี้นะครับ
ลีน่าแม่ฟังนะครับตอนนี้โควิดมันระบาดใช่ไหม
ประชาชนก็เกิดความเครียดที่ร้านก็เลยมีไอเดีย
โปรโมชั่นหาคู่ให้ฟรีหมายถึงว่าถ้าใครเป็นโสด
มาเที่ยวที่ร้านก็จะมีเครื่องดื่มให้หนึ่งขวดต่อหนึ่งคน
แต่ถ้ามาเป็นคู่ก็จะได้สองขวดที่บอกว่าสละโสดเนี่ยก็คือ
ถ้าคุณไปเดี่ยวคุณก็จะได้เครื่องดื่มหนึ่งขวด
เนี่ยก็เป็นคู่แล้วอันนี้คือนี่คือลักษณะชุดคำอธิบายของเขานะคะ
ใครที่มาคนเดียวก็อยากให้เขาสนุกลืมความเครียดไปนะคะ
ส่วนการหาคู่ในที่นี้ไม่ใช่หาคู่รักอย่างเดียวแต่หมายถึง
หาคู่นั่งดื่มนั่งรับประทานอาหารนั่งพูดคุยหรือร้องเพลงกันอย่างสนุกสนาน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
จะบอกว่าแม้แต่คนที่มีครอบครัวแล้วก็มาทานที่ร้านได้เหมือนกัน
ไม่จำกัดเฉพาะคนโสดเพียงอย่างเดียว
ขอแต่ท่านไปแล้วท่านมีความสุข
เจ้าของร้านบอกโอเคคุณชนะเห็นแบบนี้แล้วอยากไปบ้างไหมคะ

ถ้าไปมีความสุขแต่ตอนกลับความทุกข์มาเต็มเลยครับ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

เดาใจคุณนี่ไม่เคยผิดเลย
ยังไงแซวเล่นโรสลินแซวเล่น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
ขอให้ระวังกันด้วยเรื่องของโควิดสิบเก้านะครับ
มาที่เรื่องนี้กันบ้างนะครับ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
มีรถตีคู่กันมาราวกับว่าแข่งขันกันสุดท้าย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

ฮะ เอางี้เอางี้จากเหตุการณ์นี้นะครับรถเก๋งคันนี้ที่ชนกำแพงเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บพอสมควรนะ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
ที่คึกขนองครับใช้ถนนเนี่ยเป็นสนามแข่งรถหรือ บางครั้งบางครา ผมไม่แน่ใจนะว่ารถสองคันนี้เขามีเรื่องกระทบกระทั่งมาก่อนหรือเปล่า อื ม
คือคันนึงพยายามปาดซ้ายปาดปาดขวาขณะที่อีกคันนึงก็พยายามบังเลนไม่ให้แซงแบบนี้คือขับรถแบบนี้ขับโดยประมาทครับแล้วมันทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ไม่ใช่แค่คุณอย่างเดียวนะครับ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
เห็นด้วยนะคะกับคุณชนะตั้งแต่จัดรายการมานี่ประโยคนี้เพิ่งเห็นด้วยเป็นประโยคแรก ความดีผมก็มีแต่บางทีก็ไม่ได้เอาออกมาโชว์ให้เห็นครับ
นานๆทีถึงจะดีคุณผู้ชมต่อเนื่องเลยนะคะสำหรับคลิปอุบัติเหตุบนท้องถนน สามประโยคเท่านั้นระทึกหวาดเสียวและพังยับค่ะ
ข้างหน้าเบรกแล้วตัวเองใช้ความเร็วคือรถใหญ่เนี่ยระยะเบรกเนี่ยจะมากกว่ารถเล็กอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคุณต้องขับห่างพอสมควรสุดท้ายคันหน้าเบรกตัวเองเบรกเบรกไม่ทันยังไง จูบตูดรถเก๋งสิคะ แล้วยังไงมีแต่ความเสียหายเกิดขึ้นนี่ค่ะถึงบอกว่าขับรถขับรานี่ท่องไว้เลยนะคะ
เอาจริงไม่ต้องแขวนหลวงพ่ออะไรนะคะคือโอเคหลวงพ่ออยู่ในใจได้ สติอย่างเดียวเลยสติก่อนสตาร์ทแล้วตอนที่สตาร์ทแล้วก็กลับมามีสติแล้วต้องไม่ประมาทด้วย
หกล้อเบรกไม่ทันชนท้ายเก๋งนี่คุณผู้ชมเอาคลิปมาเตือนกันแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วขับรถขับราก็อย่าประมาทนะคะ
นี่ครับ ห้ามประมาทจริงๆเพราะทุกเสี้ยววินาทีเนี่ยมันมีชีวิตเป็นเดิมพันนะอะคุณผู้ ชมครับ ว่ากันว่าเรื่องของมาเฟียรถแท็กซี่มันมีจริงหรือไม่มีจริงอันนี้ต้องตรวจสอบครับ ค่ะ
แต่ว่ามีคลิปคลิปหนึ่งครับโชเฟอร์แท็กซี่เขาถ่ายเอาไว้ได้แล้วเขามาร้องเรียนกับทางตำรวจว่าเขาเนี่ยถูกลักษณะของมาเฟียหรือว่าเป็นเจ้าถิ่นแท็กซี่ในย่านหมอชิตสองมาไล่ทำร้ายครับ

มึงถ่ายรูปกูจะ อ้าวกูจะถ่ายไว้เป็นหลักฐานไง
ลงมา มึงถ่ายรูปกูทำไม ถ่ายไว้เป็นหลักฐาน พี่พี่พี่ฟุตบาท ดูดู ทำไม มันเป็นยังไงแล้วพวกมึง ฮะ มันเป็นยังไง

นะ
อะเนี่ยคลิปที่ผมพูดถึงนะครับซึ่งคนที่เขาถ่ายเอาไว้เนี่ย
เขาว่าเขามีเรื่องกับแท็กซี่มาเฟียแล้วตอนที่เขากำลังขับออกมา
ในนั้นน่ะมีผู้โดยสารอยู่ด้วยนะ เอางี้ละกันครับ
ล่าสุดเนี่ยนะฮะคนขับแท็กซี่ที่เขาถ่ายคลิปเอาไว้
แล้วเขาบอกว่าเขาถูกทำร้ายด้วยเขาชื่อว่านายนรงยงสูงเนินอายุหกสิบสี่ปี
เขาเอาคลิปนี้ครับไปพร้อมกับนายอุทิศกุลน้อย
ตัวแทนจากชมรมศาลาแท็กซี่มิเตอร์บขสหมอชิดสอง
ไปกันเลยนะครับเนี่ยฮะไปแจ้งความกับทางตำรวจสนบังซื้อ
เพื่อให้ดำเนินคดีกับกลุ่มผู้มีอิทธิพลเป็นผู้ชายสองคนในคลิปที่ตามออกมาแล้วก็ขับปาดหน้าให้เขาน่ะจอด
แล้วก็มีการทุบรถพร้อมกับชกไปที่หน้าของนายนรงหลายครั้ง
แต่นายนรงบอกว่าโชคดีผม เรียนมวยมาหลบทันหลบทันหมดเขาว่าอย่างนั้น
เอางี้ครับหลังจากที่นายนรงไปมีเรื่องกับที่เขาอ้างว่าเป็นมาเฟียแท็กซี่แถวนั้นเนี่ย
เขาบอกว่าเขาก็จอดรับผู้โดยสารปกตินั่นแหละในสถานีขนส่งกรุงเทพหรือว่าหมอชิดสองเมื่อวันก่อน
แต่อย่างนี้อยู่มาเจอกับพวกนี้เข้าก็เลยถ่ายคลิปนี้ไว้เป็นหลักฐาน
ไปลองฟังพี่เขาเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นหน่อยครับ
ได้ส่งตำรวจสายตรวจไปยังที่เกิดเหตุเลยนะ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
สรุปว่าเจอไม่เจอยังไม่เจอตัวครับ
แต่ทางตำรวจก็พอทราบแล้วว่าเป็นโชเฟอร์แท็กซี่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

เอ้า เรื่องนี้มันจะมีจริงหรือไม่มีจริง
ก็ขอวอนไปยังเจ้าหน้าที่แล้วกันให้จัดการเรื่องนี้ให้กระจ่างชัดนะครับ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
กลัวลุงมาจอดฟรีใช่ไหม คุณผู้ชมทีนี้มาดู ค่ะ
มาดูที่สมุทรประการกันหน่อยนะคะเหตุการณ์นักเรียนนักเลงตีกันค่ะ
คุณผู้ชมนะคะตีกันยับเลยนะคะสุดท้ายตำรวจรวบตัวได้แล้วบางส่วนค่ะ
ปืนอะไรวะ เฮ้ยพี่นกระวัง อมไว้ดิ
โอ้โห ตีกันยับแบบนี้ถ้าซูมไปใกล้ๆนะคะอาวุธนี่แทบจะทุกชนิดเลยนะคะ
มีดมีไม้มาปืนมีระเบิดก็มาค่ะทุกอย่างเลยที่เป็นอาวุธนี่อีกคลิปหนึ่งค่ะ
แล้วจะเห็นนะคะในวงกลมสีแดงเห็นไหมถือปืนแล้วปั้งยิงไป
ในกลุ่มคู่อริแต่เคราะห์ดีมากที่ไม่โดนใครนะคะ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
เพราะว่ามีอาวุธมีดใช่ไหมมีดบาดค่ะคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ชาวบ้าน
บอกว่าอุกอาจมากเลยแล้วเห็นไหมคะฟ้ายังไม่ตก
ตะวันยังไม่ตกดินเลยอะยังสว่างอยู่แบบนี้
กลางวันแสกก็ยังทำกันได้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
สักประมาณห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้พลเมืองดีเขาถ่ายคลิปไว้
เกิดขึ้นในท้องที่ปากซอยสุขสวรรค์เจ็ดสิบสี่ซอย
วัดชมนิมิตรตำบลบางครุพระประแดงสมุทรปราการ
คุณผู้ชมพอเกิดคลิปแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะเราก็ต้องไปถามตำรวจใช่ไหม
ตำรวจจ๋าคุณเห็นคลิปแล้วใช่ไหมตำรวจบอกอ้อเห็นแล้ว
ลงพื้นที่แล้วด้วยเยี่ยมมากค่ะตำรวจสภพระประแดงนะคะ
ลงพื้นที่ทันทีที่ได้รับแจ้งเหตุแล้วไปจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้ทั้งหมดแปดคน
แปดคนอยู่ในกลุ่มเดียวกันโอ้โหอายุอนามนะเจ้า
อายุระหว่าง สิบห้าถึงสิบเจ็ด ปีเนี่ยค่ะ ยังเป็นเยาวชนอยู่เลย
ยังเป็นเยาวชนอยู่เลยนะคะแล้วเอาอนาคตมาทิ้งแบบนี้ทำไมล่ะหนูจ๋า
นี่จับกุมได้พร้อมกับมีดดาบยาวสามเล่มแล้วก็รถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุสี่คัน
แล้วในกลุ่มนี้มีคนเจ็บด้วยนะคะเพราะว่าถูกมีดฟันค่ะ
คุณผู้ชมทีนี้ถามหน่อยซิว่าต้นสายปลายเหตุเกิดจากอะไรล่ะ
ตีกันทำไมลูกอืมกลุ่มผู้ก่อเหตุบอกว่า
มันมีเรื่องขัดแย้งกันมาเพราะท้าทายกันในโลกออนไลน์
ท้าทายกันในโลกออนไลน์เสร็จปุ๊บเนี่ยค่ะในชีวิตจริงก็ต้องเอากันหน่อยนะคะ

ตามคลิปที่เราไปเล่นกลางถนนเนี่ยมันจะลูกหลงโดนคนอื่นอะไรบ้างเราคิดไหม คิดคิดอยู่ครับ คิดแล้วทำไมถึงทำเออตอบให้สังคมเข้าใจหน่อยว่าทำไมเราถึงต้องทำแบบนี้ลงไป
ชั่ววูบเลยครับ ก็โดนท้าทายด้วยโดนเกทับอะไรด้วยใช่ไหม เราแล้วลมมันร้อน ครับมันลมเริ่มร้อน อืมแล้วอย่างเงี้ยมัน
เผื่อแล้วพ่อแม่รู้เรื่องเนี่ยแล้วพ่อแม่ไปเดือดร้อนเราจะคิดยังไง เสียใจ เสียใจครับ อืมเราเราอยากจะบอกพ่อแม่ไง
สัญญาลูกผู้ชายนะ บอกว่าจะเลิกทำพฤติกรรมแบบนี้นะคะ สัญญากับพ่อ
แม่นะคะก็เกิดมาจากนี่แหละค่ะคุณผู้ชม ท้าทายกันในโลกออนไลน์และสุดท้ายก็มาต่อสู้กันจริงๆแบบนี้นะคะ
ทีนี้อีกกลุ่มหนึ่งตอนนี้ตำรวจบอกว่าหลบหนีอยู่นะคะเดี๋ยวจะรวบรวมหลักฐานเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายทั้งหมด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

น้องคนที่โดนทำร้ายนะครับชื่อน้องเนยครับนะ
สมมุติเดินออกมาจากร้านก็ถูกกลุ่มผู้หญิงสามคนปรีเข้าทำร้าย
ขวดตีเข้าไปที่หัวฉุดกระชากลากถูตบไปตบมาก่อนที่จะมีผู้ใหญ่เท่านั้น
มาห้ามปรามแล้วก็แยกย้ายกันไป
น้องเนยคนที่ถูกทำร้ายบอกว่า
วันเกิดเหตุก็ไปซื้อของตาม ปกติ ที่ร้าน นั่นแหละไม่รู้จักค่ะไม่ เคยรู้จักกันเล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
อีกคนเสื้อน้ำเงินเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกัน
พอจะรู้จักกันอยู่อะเธอเล่ามาเดี๋ยวลองไปฟังหน่อยฮะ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

เขาก็เลยเอาขวดทุบหัวหนูค่ะ
อืม คนที่ใส่เสื้อสีน้ำเงินอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันกับหนูนะคะ ครับ
แต่ว่าก็ไม่เคยมีอะไรปากเสียงอะไรกัน
เขาน่าจะเกลียดหนูจากคำพูด
น้องเนยบอกว่าเจ็บไปตามเนื้อตามตัวแล้วครับ

แม้ว่าจะไม่มีบาดแผลแต่ก็รีบไปแจ้งความ
ไว้ที่สภเซกาแล้วนะครับตำรวจบอกว่าต้องรอผลตรวจจากโรงพยาบาลก่อน
ซึ่งก็จะได้เรียกทั้งสองฝ่ายมาคุยกันอีกครั้งที่ผ่านมาเนี่ยตอนเนี้ย
คู่กรณียังไม่ได้มาขอโทษเลยสักคนและสักคำมีแต่แม่ของคู่กรณี
มาบอกว่าเอางี้ละกันเดี๋ยวจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดให้เดี๋ยวยังไงซะเนี่ย
เรื่องของน้องเนยจะจบลงแบบไหนก็ต้องฝากไปยัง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
ค่ะ วันนี้พอหอมปากหอมคอสนุกสนานเนาะลุสลินเนาะ
กาสามสิบนาทีถึงสิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ค่ะนะคะ
คุณผู้ชมค่ะปิดท้ายกันด้วยความพริ้วของสายแดนส์ตัวจิ๋วนะคะ

พร้อมทีมงานในคู่กัดสะบัดข่าวค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป